คุณผู้ชมครับกลับเข้ามากับเรื่องราวของรถปลดทุกข์นะฮะ
เรื่องของการถูกหลอกลวงไปค้าประเวณีที่ต่างประเทศ
ตอนนี้มีข่าวหลายข่าวออกมาไม่ว่าที่เป็นบาเรน
ก็มีผู้หญิงไทยที่ตกตึกเสียชีวิต
แล้วก็คุณแม่ของผู้หญิงคนนี้ยังบอกว่าลูกไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
ลูกน่าจะโดนบังคับให้ทำอะไรสักอย่างหรือไม่ก็ค้าประเวณี

อันนี้ก็เป็นประเด็นข่าวใหญ่มาแล้วหนึ่งข่าว

เพราะว่ามีผู้หญิงไทยที่เดินทางไปทำงานที่ดูไบ
ถูกหลอกไปเหมือนให้ไปนวดแผนไทย

แต่ท้ายที่สุดแฝงด้วยการขายบริการทางเพศ
วันนี้เธอยอมมาเปิดใจในรายการด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะนี่ยังไม่มีเป็นข่าวในเว็บไซต์
หรือว่าในช่องไหนรถปลดทุกข์เนี่ยนะคะ

แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะจะช่วยเรื่องของคดีความ
ก็คือทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตนั่นเอง

เพราะว่าเดี๋ยวทนายจะพาผู้เสียหายไปไหนฮะหลังรายการบอกแบบนี้ก่อน
ปคมครับตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์
เพราะว่าเข้าข่ายเรื่องของการค้ามนุษย์แน่นอนใช่ไหม ก็เข้าข่ายฮะเพราะว่าเนื่องจากที่เท่าที่ผมดูจากพฤติการเนี่ยนะครับมีการ ครับ
หลอกลวงหรือหลอกลวงแล้วก็พอไปถึงสถานที่ที่เขาอ้างว่าเป็นสถานที่จัดหางานเนี่ยมีการบังคับ
เข็น อาจจะไม่ได้บังคับตรงๆนะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นการบังคับเนื่อด้วย อำนาจที่อยู่เหนือกว่า ครับเอาละครับบังคับขู่เข็นอะไรบ้าง
และผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในรายการของเรา
เธอเจออะไรบ้างวันนี้ขอบคุณก่อนที่
เข้ามาเปิดโปรงในรายการนะฮะ

คุณมิ้นเจออะไรบ้างฮะตั้งแต่ก่อนเดินทางไป

ก็จะมีคนมาชักชวนนะคะ
คือคนที่รู้จักกันนะคะมาชักชวนว่า

แปดหมื่นด้วยความที่ว่าเงินเดือนแปดหมื่นอยู่เมืองไทยไม่ได้
เราก็อยากไปเราก็เลยสอบถามเขาว่าจะต้องทำยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่ามีการเรียนนวดมาเรียนนวดที่บ้านเขา
ก็จะออกใบประกาศการนวดให้ด้วย

ก็เราก็ไปดูเขาวันหนึ่ง

ไปดูแล้วเจออะไรบ้างครับคนเรียนเยอะหรือว่ายังไงฮะ
ไม่เยอะค่ะก็น้องเรียนอยู่ประมาณสามคนครับ

ถามย้อนไปนิดหนึ่งคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหน

เขาเป็นเพื่อนของพ่อค่ะ

ก็แบบทำธุรกิจค้าขายด้วยกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ว่าเขาเคยพาหรือว่าชวนสาวไทยเนี่ย

ทางบ้านเขาบอกว่าลูกหลานเขาไปหมด

ใช่เป็นความหวังของเราเพราะว่าเงินเดือนแปดหมื่นนะพี่

ก็แรกเลยที่จ่ายก็คือค่านวดหนึ่งหมื่นบาท

ก็มีจ่ายค่าหัวของเราอะค่ะแปด หมื่น ที่ทางนายหน้าเรียกครับอือฮึ แปดหมื่น

ก็จะมีค่าใช้จ่ายจิปฐะก็เยอะอยู่ค่ะ

แสน กว่า ที่ต้องจ่ายก่อนที่จะเดินทางไป ที่กู้ไป ใช่ค่ะ

เขาก็ส่งเรามาที่กรุงเทพแถวพหนโยธิน
เขาก็จะมาให้อยู่เป็นร้านนวดของเกย์ค่ะ

แล้วก็วันที่เขาไปส่งเราก็ต้องจ่ายค่าพาไปอีก

ถามเขาก่อนไหมครับว่าเราจะไปนวดที่นู่นไปนวดที่ไหนอย่างไร

เราไม่ได้ถามเขาบอกว่าเขามีร้านลงให้เป็นร้านนวดไทย
ครับไปสามคนแล้วฮะ

แต่อีกคนนึงจะแยกอีกโซนนึงไปคนเดียว

ตอนนั้นมั่นใจขนาดไหนว่าเราจะได้งานทำที่เป็นงานนวดแผนไทยจริง
ก็มั่นใจค่ะเพราะว่าเห็นเขาไปแล้วเขาได้เงิน

วันที่ ยี่สิบห้า เมษาค่ะ ขึ้นเครื่องจากสุวรรณภูมิ

ทีนี้พอไปถึงแล้วเราเจออะไรบ้างคะ
พอไปถึงก็จะมีคนมารับที่สนามบินดูไบ

ค่ะก็จะมีเขามารับประมาณสี่ทุ่มกว่า

ที่นู่นก็จะนวดเหมือนกันเขาบอกเป็นร้านนวดเนาะ

ไม่ค่ะเขาเขาจะมีรูปของเรา ทั้งสามคนอือฮึ

ว่าเออเนี่ยมารับสามคนนี้ต้องเดินไปหาเขาอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ไปที่ร้านนวดเป็นนวดสาวประเภทสอง

คือมาดามเป็นคนคุมทั้งหมดโซนนั้น

เขาก็มีพูดคุยกับคนไทยที่อยู่นั่นก่อน ครับ
สื่อสารกับเราเพราะเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง

ค่ะ แล้วคนไทยที่อยู่ที่นั่นนี่เป็นคนไทย
คือทำหรือว่าเป็นพนักงานนวดเหมือนกันเป็นใครเอ่ย?

แต่จะมาจากหลายที่ต่างจังหวัดแบบโซนอีสานบ้างโซนเหนือโซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาก็มาคุยกับเราว่าเนี่ยต้องเอาพาสปอร์ตไปให้มาดามนะ

แล้วเขาก็พอเขาเอาพาสปอร์ตเราเสร็จ
เขาก็จะให้คนรถไปส่งเราแต่ละร้านซึ่งไม่ให้อยู่ด้วยกัน
เอาเหรอไกลไหมจากศูนย์ที่มาดามอยู่เนี่ยฮะ
ก็นั่งรถไปประมาณสิบ สิบห้านาทีค่ะ อืม

และการกระจายไปนี้ไปค้างที่ที่เราไปหรือว่าต้องกลับมาที่ศูนย์ที่มาดามอยู่ฮะ
ตอนที่เราไปเนี่ยเราจะอยู่ที่ร้านที่เขาไปส่งเราก่อน
ครับ อ่าแล้วพอเขาเลิกงานประมาณเที่ยงคืนของที่นู่นนะคะ
เวลาที่นู่นก็พอเลิกงานเสร็จก็จะมีพี่เขาพาเราไปห้องพักอีกทีนึง
มีคนไปส่งมีคนมารับ

เดินไปเองได้ ครับ แต่เจออะไรในการทำงานบ้างฮะมันเป็นการนวดแผนไทยจริงๆหรือเปล่าฮะ เดินจากร้าน ไปห้องพักเองค่ะอืม ค่ะ

ก็คือเขาไม่ได้บังคับเราโดยตรงแต่เขาจะพูดประมาณแบบว่า
ถ้าคุณไม่ทำพิเศษกับลูกค้าคุณก็จะไม่มีเงิน
เพราะเราไม่ได้มีเงินค่านวดให้เราไม่ได้มานวดอย่างเดียว
เขาพูดใช้แบบนี้เลยครับถ้าคุณไม่ทำพิเศษกับลูกค้า
ใช่ค่ะคุณก็จะไม่มีเงิน
ธรรมดาถ้าเรานวดอย่างเดียวได้เท่าไหร่ฮะ
ตอนแรกเขาบอกเราให้ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ

นวดครั้งละเท่าไหร่ที่นั่น

ได้เงินในการนวดแต่ละครั้งลูกค้าเขาให้เราโดยตรงไหมคะ?

บางครั้งก็สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วแต่ลูกค้าเข้า
ไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะฮะ
เงินได้ต่อวันนี้เท่าไหร่เอาสรุปนะครับ

แล้วมาเอกใจยังไงว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ
มันไม่ใช่ชีวิตเราเราไม่ได้ต้องการมาอยู่แบบนี้

คือแบบทำใจตั้งแต่วันที่พี่ก้าวเข้าไปวันแรกที่ทำงานนะคะ
พี่เขาบอกว่ารู้ไหมว่าเราโดนหลอกมาแล้วนะ

ใช่ค่ะคนที่เขาไปก่อน

เป็นคนคนเดียวกันที่ส่งไป

คนไทยที่อยู่ที่นั่นที่คุณมิ้นเท่าที่จะเจอจะเห็นตั้งแต่ไปเนี่ย

เป็นร้อยเลยดีกว่า พี่ โอ้ โห
เพราะมันหลายร้านร้านหนึ่งก็อยู่กันสิบยี่สิบคน
ระหว่างที่เราทำอยู่แล้วคือเขาก็ให้ข้อเสนอเรามาแบบนี้แล้ว

ว่าเราไม่อยากที่จะไปทำเสริม

ก็ติดต่อก็พูดคุยกันตลอด ว่าจะ กลับบ้าน เขาก็นี่ค่ะพี่เพื่อนเขาว่ายังไงเอ่ย
ไม่อยากทำแต่ก็คือหนี้ที่แบบไปจากที่นี่
ถ้ากลับไปเราจะทำอะไรอย่างนี้แล้วไหนจะหนี้

คุณมิ้นกลับมาเมืองไทยได้ยังไงฮะ?
คือปรึกษากับทางบ้านค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไลน์คุยกับแม่ว่าไม่อยู่แล้วนะ

หนี้เพื่อจะให้กลับมาเมืองไทยได้อีกเนี่ย
มีจ่ายเอาพาร์ทเราคืนนะคะ หมื่นห้าแล้วก็หนูมี ใช่หนูมี มีเรื่องกับลูกค้าคือลูกค้าจะเอาแต่หนูไม่ยอม ร้านปรับหนูอีกสามร้อยแฮมก็คือ สามพัน บาทบ้านเรา ครับ ค่าไถ่พาร์ท อืม อ่าฮะ

ใช่ค่ะเขามาที่เคาน์เตอร์เขาบอกว่าเนี่ยแบบ

ว่าเราไม่ทำตามความต้องการของเขา
แต่เขายังอนุญาตให้กลับมาโดยดีใช่ไหมครับ?

เขาหลอกว่าหนูเป็นไทรอยด์

ไม่งั้นเดี๋ยวเสียชีวิตเขาถึงยอมให้วีมา
เพราะว่าหลอกเรื่องสุขภาพ

อยู่ประมาณวันที่ยี่สิบหกใช่ไหมคะ

คุณมิ้นเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะที่อย่างน้อยยังได้
กลับบ้าน คนไทยอีกหลายคนที่ไม่ได้กลับนะฮะ

คุยกันทุกวันค่ะให้กำลังใจกันทุกวัน

วันที่ลงรถที่สุวรรณภูมิก็ร้องไห้

แต่เขาไม่คือเรื่องเงินนะคะพี่

เดี๋ยวผมจะเปิดเผยให้ฟังว่าคุยอะไรกันบ้าง

นายเจมส์ครับกรณีแบบนี้
มีความผิดที่เข้าข่ายยังไงบ้างฮะ

มีลักษณะของการมีนายหน้า นะครับ ครับ
ที่จะชักชวนคนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง

ทารุณทำร้ายบังคับรังแก่
ด้วยอำนาจที่เรียกว่าเหนือกว่า

เรื่องที่สองแล้วก็เรื่องที่สามนี่คือ
มันมีเรื่องของการความ

ร่วมด้วยนะครับ กรณีนี้ก็จะอาจจะ
เข้าข่ายของพระราชบัญญัติ

ดำเนินการกับ ขอ
ร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คนที่ติดต่อปรากฏว่าเป็นคนที่
ไว้ใจกัน ซึ่งจะรู้เท่า

หรือว่าไม่รู้ก็ตามหรือว่าเขาก็ได้ยิน

คือต้องอย่างที่ผมบอกคือ
การกระทำความผิดทางอาญาเนี่ยมันต้องประกอบด้วย

ในส่วนของคนที่จัดส่งไปเนี่ยเขารู้
หรือไม่รู้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องไปดู

กี่คนกี่ชุดแล้วก่อนหน้านั้น

ถ้ามีก็แสดงว่าเขารู้

ถูกต้องครับ แต่ถ้าเขาบอกว่า

อย่าลืมนะครับว่าใน ในส่วนที่ที่ ครับ
ว่าเราไปเนี่ยถ้าได้ดูจากพฤติการเนี่ย

จุดประสงค์ของเราคือไปเพื่อไปนวดแผนไทย

จุดเริ่มต้นเนี่ยน้องเขาไป
เรียนนวดด้วยแล้วมีการออกเอกสารมาให้

เท่าที่ผมดูก็
ปลอมหรือเปล่าก็ต้องตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง ต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งครับ

ปั๊มแล้วเป็นปั๊มนูนอะไรแบบนี้ใช่ไหม ถูกต้องครับ

หลังจากเย็นนี้เนี่ยเราจะไปแจ้งทางปคมแล้วกระบวนการหลังจากนี้ต่อไปจะเป็นยังไงคะ
ก็เมื่อพนักงานสอบสวนเนี่ยรับรับเรื่องร้องทุกข์เราแล้วเนี่ยนะครับก็จะแสวงหาพยานหลักฐานละทั้งหมดที่ที่เกี่ยวโยงกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ หลักฐานการโอนเงินหลักฐานการ โทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
คราวนี้แล้วก็ต้องไปดูอีกว่าที่สำคัญที่สุดก็คือดูว่าเขาเนี่ยรู้หรือไม่รู้ว่าส่งคนไปเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร
นอกเหนือกว่านั้นเนี่ยสมมุติว่าเขาไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าน้องคนนี้ไปแล้วต้องไปทำ แบบนี้เขาไม่รู้ ทำแบบนี้
ก็ไปมีความผิดตามพระราชบัญญัติการจัดหางานอีก เนื่องจากเขาไม่ได้ขออนุญาต ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าได้ครับเพราะว่าโดยพฤติการที่เขาทำกันเนี่ยเขามีลักษณะการทำเป็นทีมเป็นกระบวนการนะครับ
แล้วพอไปถึงที่เนี่ยนะครับจะมีสองส่วนละที่ผมมองว่ามันคือการบังคับ
คือหนึ่งเวลาเราจะไปไหนมาไหนจะมีคนตาม
สองเนี่ยเขาจะมีนาฬิกาที่ข้อมือ

ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสั่นเนี่ยให้รีบออกจากร้านเคลียร์ตัวเองให้เร็วที่สุด

ที่เขาคุยกับคนไทยที่นู่นที่คุณมิ้นยังพอติดต่อได้นะ
คนไทยที่นู่นหญิงไทยที่นู่นก็บอกว่าตำรวจลงเยอะ
แสดงว่าตำรวจดูไบเขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่นี้เหมือนกัน

หาที่หลบตัวเองซะ ใช่ไหม ครับ ใช่ค่ะ เคลียร์ตัวเองให้เร็วที่สุด

จะนำไปสู่การช่วยเหลือหญิงไทยที่อยู่ที่นู่น

เขาต้องกลับมาแล้วเขาต้องรับสภาพหนึ่งคือ

ที่ผมเชื่อว่ามหาศาลแน่สำหรับสำหรับเขา

คนที่เขาไปเขาก็ยังต้องหาเงินมาใช้หนี้ตรงส่วน
ถูกครับที่เขาอยู่นั้นเขาไม่ได้ว่าอยากอยู่นะฮะ
เขาอยู่นะคือเขาใช้หนี้เสร็จแล้วเขาก็กลับ
คุณมิ้นคุยกับคนที่นู่นอยู่

บอกว่าเมื่อคืนเมื่อวานก็ยังคุยกันอยู่

ก็อยากกลับมากคือตอนนี้พยายามหาเงินกัน ครับ

เขาก็บอกว่าพอพอครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอที่จะมีบ้าง

คนที่พาไปเนี่ยบอกอีกว่า

มันไม่ใช่เหมือนคุณมิ้นที่คุณมิ้นท์
เพื่อนหลอกว่าสุขภาพไทรอยด์
ทุกคนจะมาเป็นไทรอยด์เหมือนคุณมิ้น

ผมขออนุญาตดูไลน์ที่คุณมิ้นเนี่ย
ได้คุยกับเพื่อนจนถึงเมื่อคืนนี้นะครับ
หลายข้อความน่าตกใจ

ก็ต้องอยู่แบบหลบซ่อนนะครับ

หนูไม่ได้อยากขายตัวนะครับ
อีกประโยคนึง

ขนล่างถึงขนาดคุยกันแบบนี้เลย

อีกหลายประเด็นที่คุยกัน

คุณมิ้นก็พยายามให้กำลังใจสู้นะ

แล้วอย่างคุณมิ้นเป็นคนที่กลับมาอยู่ที่นี่ได้

เจอไหมคนที่ชวนเราไปทำ
ยังเจออยู่ในหมู่บ้านไหมเพื่อนคุณพ่อคนนั้นนะคะ

คุณมิ้นครับ เขาว่าเราไม่อยู่เอง

เหนื่อยทั้งกายและใจเลยพี่
คุณมิ้นส่งกลับไปนะสู้กันทุกคนนะ
คุณมิ้นต้องการอะไรที่จะช่วยเหลือพวกเขายังไงบ้างครับ?

การที่เราไม่อยากทำไม่อยากขายตัวพี่

ทนายฮะได้ประเด็นนี้ไป
แล้วก็คุณมิ้นมาเปิดอกเปิดใจแบบนี้
นายจะทำยังไงต่อเพื่อให้

เพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างประเทศ
อันนี้ต้องหาลือแนวทางอีกทีหนึ่ง
ทีนี้ช่วงท้ายอยากให้ทนายบอกคุณผู้ชมหน่อย
หลายคนอาจจะมีคนที่ชวนไปทำงานต่างประเทศ
จะให้ข้อแนะนำหรือว่าจะต้องสังเกต
พิจารณาอะไรบ้างก่อนที่เราจะตัดสินใจไปทำงานที่ต่างประเทศคะ
คือในการไปต่างประเทศมันมีหลายรูปแบบ
คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเลย
คือคนที่ชักชวนเขาได้รับอนุญาตหรือเปล่า

จะต้องได้รับอนุญาตจาก กรมการจัดหางานนะครับซึ่ง
ซึ่งจะมีหน้าที่ในการพิจารณาออกใบอนุญาตให้
คนหรือนิติบุคคลในการหาคนไปทำงานต่างประเทศ
ซึ่งถ้าเกิดไม่มีเนี่ยฉงนใจไว้ก่อนเลยว่าอันนี้ผิดกฎหมายแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปเนี่ยเราอาจจะไปเจอในสิ่งที่เราฝัน
หรือสิ่ง ที่เราไม่คาดฝันก็ได้ หรืออือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปแล้วเนี่ยเราเสี่ยงเรายอมเสี่ยงเองเนี่ย
อย่างแรกเลยนะครับ เสี่ยงที่จะต้องเป็นหนี้
สองเนี่ยเสี่ยงที่จะต้องไปทำงานในลักษณะที่ผิดกฎหมาย
แต่ว่าถ้าเกิดเราไปในลักษณะที่เราตรวจสอบแล้วเขามีเอกสาร
ใบอนุญาตจัดหางานอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับ
เราก็อาจจะมีชีวิตที่ดีกลับมานะฮะ
เสี่ยงต่อชีวิตด้วยอีกเรื่องหนึ่งท้ายสุดตรงนี้นิดนึง
คุณมิ้นอยากจะเตือนคนไทยยังไง

แต่รอดกลับมาได้ในบ้านเกิดนะฮะ
คุณมิ้นอยากจะเตือนคนไทยยังไงบ้าง
ก็สำหรับคนที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ
ไปแบบถูกกฎหมายไปแบบ ไปของกรมแรงงานดีกว่าค่ะ
ดีกว่าจะต้องมาเจอแบบนี้อย่าไปเลยที่แบบว่ามีค่าของค่าหัว
ทรมานมากครับเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาเราไปทำอะไร
มันจะไม่ได้กลายเป็นชีวิตของตัวเองแล้วนะ
ถ้าไปอยู่ที่นู่นแต่เท่านี้กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้ว
ก็เราจะยึดเคสนี้เป็นกรณีที่รถปลดทุกข์ก็จะตามติดต่อไป
ที่จะนำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไป
ด้วยที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลตรงนี้
คนไทยยังอยู่ที่นั่นและต้องการกลับบ้านอีกเยอะ

ไปที่ปคมแล้ว

รวมถึงติดตามความคืบหน้ากรณีนี้ได้

ก็รอตามเรื่องนี้อยู่ในไทยรัฐนิวโชว์ในคืนนี้ด้วยนะคะ